คุณผู้ชมคะมาตามกันต่อเลยค่ะเราไล่เรียงไปนะคะ
สำหรับเหตุการณ์อันหดเยี่ยมที่นายกวินผู้ต้องหาเนี่ย
ก่อเหตุยิงพนักงานร้านสะดวกซื้อจนเสียชีวิตร้านก็คืออยู่หน้าปากซอย
ลาดพร้าวยี่สิบห้าหลังจากนั้นไปก่อเหตุต่อ
ไปก่อเหตุที่โรงพยาบาลสนามที่ปฐุมธานีนะคะโรงพยาบาลสนามตรงนี้
ก่อนหน้านี้เป็นสถานพักฟื้นบำบัดผู้เสพยาเสพติด
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดดูเวลาที่กล้องเลยนะคะ
ก็คือเวลาประมาณตีสามสิบห้านาที เห็นไหมคะ ครับ
ผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมสังเกตไหมคะเขาเปลี่ยนเสื้อ
เขาใส่แจ็คเก็ตลายทหารพรางอะค่ะทับไปอีกชั้นหนึ่ง
แต่เสื้อยืดข้างในตัวเดิมนะคะใส่หมวกด้วยพยายามจะผลักเข้าไป
แต่เข้าไม่ได้เพราะมีโซ่คล้องปิดอยู่ไงคะ
แล้วพยายามจะแทรกตัวแบบนี้ด้วยค่ะแต่แทรกตัวเข้าไปไม่ได้
เขาทำยังไงคุณผู้ชมดูค่ะเขาควักปืนที่เหน็บเอวอ่า
แล้วยิงใส่ประตูนะคะ นี่นะคะนี่ค่ะ สองนัดค่ะ นี่ตรงนี้นะฮะ อือหือ
สองนัด แล้วเดินเข้าไปแบบนี้เลี้ยวไปทางขวา ครับ โอ้โห
เลี้ยวไปทางขวาแล้วเดินมองซ้ายมองขวาค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่า
สองฝากฝั่งที่เลี้ยวไปทางขวาตรงนั้นน่ะเป็นเรือนนอนคนไข้
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่เขาไปพักรักษาตัวนะคะ ครับ
แล้วจะพยายามผลักประตูเข้าไปด้วยซ้ำเห็นไหมคะ สุดท้ายประตูล็อก
แล้วก็เดินไปตรงทางขึ้นลิฟต์นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ
นายสุขสรรค์ อายุห้าสิบสี่ รักษาอาการโควิดสิบเก้าอยู่ที่นี่
ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำพอดีครับแล้วเจอกับนายกวินผู้ต้องหา
ดูนะคะ ขออภัยหยุดภาพไว้เท่านี้ ยิงใส่ศีรษะเขาเลยนะคะ ยิงใส่เขาเลย
ยิงใส่ศีรษะเขาเลย คือมีข้อมูลบอกว่าคือเหมือนกับนายสุขสรรค์เนี่ย โอ้โชคร้ายมากฮะ
พยายามจะบอกคนร้ายด้วยซ้ำว่าเข้ามาทำไมตรงนี้มีแต่ผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะอืม
ไปเถอะกลัวเขาจะติดเชื้อโควิดสิบเก้ายิงใส่เขาเลยนะคะสี่นัดนะคะสี่นัด
นายสุขสรรค์คือเสียชีวิตค่ะที่น่าเห็นใจมากจริงภรรยาของนายสุขสรรค์บอกว่า
กำลังจะได้ออกจากโรงพยาบาลสนามวันนี้พรุ่งนี้แล้วนะคะ นี่ตอนเดินออกมายิงใส่เข้าไปในห้องผู้ป่วยอีกสี่นัด
คุณผู้ชมคะแล้วเขาทำท่าเห็นไหมยกแขนสองข้างเอียงหัวไปมาเหมือนสะใจ โอ้โห
คล้ายกับสะใจแล้วก็เดินออกไปแล้วตรงนั้นเนี่ยก็มีเรือนนอนคนไข้อยู่อะค่ะ
ดีไม่โดนใครตรงนี้ฮะ ยังดีที่ไม่โดนใครนะคะแล้วเดินเหยียบประตูกระจกที่แตกเนี่ยออกไป
แล้วก็ทำท่าเห็นไหมคะเอียงหัวไปมายกแขน คือตอนที่เดินออกเนี่ยมันจะมีภาพจาก กล้องมุมด้านหน้าเลยอะ
ที่เป็นมุมตอนที่เข้าไปอะฮะ ภาพตอนที่ออกมา ให้ไปดู กล้องวงจรปิดอีกมุมค่ะ
อีกมุมนึงเนี่ยเห็นว่านายกวินผู้ต้องหาเนี่ยเดินเข้าไป แล้วก็จะเห็น นี่เห็นไหมคะ
คือหลังจากยิงเสร็จยิงนายสุขสรรค์ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่รักษาตัวอยู่ที่นี่เสร็จ
แล้วยิงเขาเสร็จยังยกแขนสองข้างทำท่าเหมือนสะใจอะค่ะ
นี่นี่แล้วตอนนี้ตอนเดินออกอืมคือตอนเดินออกมาเนี่ย
เดี๋ยวจะมีเงาแล้วก็ไปยิงสี่นัดใส่เข้าไปในห้องผู้ป่วย
นี่ไงคะเสียงปืน สี่นัดนี่ เป็นช่วงที่น่าจะยิงคุณสุขสันต์ โอ้โห
แล้วสักพักจะเดินออกมา เนี่ยโวยวงโวยวาย อะไร ก็ไม่รู้เนี่ย มีเสียงตะโกนด้วยค่ะ
ตีสามสิบหกนาทีคืนที่ผ่านมา เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยๆดูไปนะคะ
คือประเด็นคือถ้าดูเวลาตามกล้องวงจรปิดในแต่ละมุม
ที่เรานำมาปฏิปต่อแล้วก็ไล่เรียงกันเนี่ยนะคะครับ
ใช้เวลาก่อเหตุประมาณสองนาที คือตั้งแต่เดินขึ้นบันไดไปเนี่ยค่ะ
แล้วก็จนออกไปข้างนอกเนี่ยค่ะ อื้อหือ

ก็ทำให้เห็นว่าอุกอาจมาก นะคะโอ้โห นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เราก็ไล่เรียงภาพจากกล้องวงจรปิดที่บริเวณตรงนี้นะคะ
นี่คือโรงพยาบาลสนามสถาบันธัญญารักษ์นะคะเนี่ยเดินออกมา
มุมเนี้ยจะเห็นชัด เห็นไหม เห็นไหมคะ เนี่ยโอ้โห
อืมเห็นภาพนี้แล้วสะเทือนใจจริงค่ะ
เพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลยนะคะ
โชคดีที่ไม่มีใครโดนเข้าไปอีกนะฮะ
ตรงนี้เป็นท้องที่สพประตูน้ำจุลาลงกร
ครับท่านผู้ชมครับในพื้นที่ปฐุมธานีนะฮะ
วันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานนะครับ ตำรวจชุดสืบสวนด้วย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
หลังจากเกิดเหตุขึ้นเมื่อช่วงตีสามคืนที่ผ่านมา
ประตูทางเข้าเนี่ยวันนี้ก็ยังมีร่องรอยถูกยิงกระจกแตกนะครับ
เป็นบริเวณรอบภายในสถาบันธัญรักษ์นะฮะมีปลอกกระสุนปืนหัวกระสุนปืนตกอยู่เยอะเลยนะครับ
สถาบันธัญรักษ์ที่บริเวณตึกสถานบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด
แต่ตรงนี้เนี่ยตอนนี้เขาเป็นโรงพยาบาลสนามผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทางอาคารเนี่ยกันพื้นที่เอาไว้ก่อนนะฮะเพราะว่ามีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นขนาดนี้นะครับ
กันพื้นที่เอาไว้ก่อนแต่ทุกคนก็ตกอกตกใจกันหมดนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าช่วงเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
ผู้ก่อเหตุเนี่ยใส่ชุดคล้ายทหารมาใส่หมวกสีแดงเหมือนกับหมวกของทหารบุกเข้ามาในโรงพยาบาล
แล้วถือปืนเข้ามาด้วยทำให้ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ไม่กล้าบูมบามเข้าไป
แล้วก็กลัวว่าจะมีอันตรายอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ
แต่อยู่อยู่ผู้ก่อเหตุเนี่ยบุกเข้าไปถึงโถงผู้ป่วย แล้วก็ยิงประตูกระจกจนแตก
แล้วเดินเข้าไปด้านใน แล้วไปยิงผู้ป่วยจนเสียชีวิต ก่อนจะออกมาแล้วก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
ตึกคนร้ายที่บุกเข้าไปเนี่ยเป็นตึกของสถานบำบัดรักษาผู้ป่วยยาเสพติดนะครับ
แล้วก็เข้าไปก่อนถึงเตียงผู้ป่วยรวม ชั้นหนึ่งของอาคารนะฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นอดีตทหารเกณฑ์นะ
เท่าที่เขาได้ข้อมูลนะ ส่วนจะมีมูลหกมูลเหตุอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาตามรายละเอียดกันเพิ่มเติมอีกทีก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันมีอีกหลายด้านนะฮะ ค่ะ